กันที่เรื่องราวดีของหมอฤทธิเรืองฤทธิ์นะคะ

นี่นะคะป่วยเองหายเองนักเลงพอคุณผู้ชม
เนื้อหาตอนนึงก็บอกว่าเขาได้ยาจากหมอฤทธิ์นี่แหละค่ะ
มาช่วยแล้วก็รักษาตัวเองจนกระทั่งหายดูดิยาเยอะมากนะคะ
แล้วก็ขอบคุณหมอฤทธิ์ด้วยนะคะหมอฤทธิก็ทำโครงการหมอฤทธิ์ช่วยโควิดค่ะ
บันเทิงไทยรัฐนะได้มีโอกาสพูดคุยกับหมอฤทธิ์เปิดใจนะคะว่า
ทุกวันนี้จะทำงานหนักมากได้นอนวันละ สองสาม ชั่วโมงค่ะ
แต่ก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มีส่วนช่วยในการรักษาผู้ป่วยโควิดที่ตอนนี้ก็ไปอยู่บ้านกันหลายคนนะคุณผู้ชม
ส่วนตัวนะคะก็มองเห็นว่ามันมีปัญหาหลายอย่างนะคะ
บางครั้งผู้ป่วยที่ติดโควิดที่อยู่บ้านมันซ้ำซ้อนกัน
คุณผู้ชมไปฟังทั้งหมดนะคะจากหมอฤทธิ์กันเลยดีกว่า
แล้วเขาก็เหมือนรีวิวละเอียดอะไรอย่าง
แล้วก็เหมือนแบบมีเอ่ยถึงชื่อโครงการหมอฤทธิ์ช่วยโควิดอยู่ในนั้นด้วยอะไรอย่างนี้
คนไข้ที่เข้ามาต่อวันเนี่ยอยู่ที่ประมาณแบบว่าหลักพันคนนะครับต่อวันนะครับ

คนไหนที่สามารถเข้าถึงการรักษาได้แล้ว
ก็ขอให้รับการรักษาจากช่องทางเดียว

สุดยอดจริง ๆ นะคะ อืม เห็นใจ หมอควักตังเองด้วยนะคะ